เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
หลายจังหวัดทั่วประเทศในตอนนี้ยังต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วม
ส่วนภาคกลางอีสานเองก็ต้องมีการเตรียมรับมือ
แล้วก็จับตาปริมาณน้ำจากภาคเหนือ
ที่จะทะลักลงมาท่วมในพื้นที่ค่ะ
ขณะเดียวกันนอกจากติดตามสถานการณ์ปริมาณน้ำแล้ว
ยังต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
ไม่เช่นนั้นจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้ค่ะ
วิตนะคะที่เจ้าหน้าที่กำลังไปช่วยชายสองคนที่อยู่บนรถไถนาหรือว่ารถอีแตนคันนี้ค่ะเตือนแล้วไม่ฟังนี่คือคำสั่งของเจ้าหน้าที่แล้วก็แคปชั่นของคนที่โพสต์คลิปไว้กันนะคะข้อความนี้ถูกโพสต์โดยผู้ที่ถ่ายคลิปซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาบอกว่าคนขับ
รถไถนาหรือว่ารถอีแตนคันนี้ค่ะขับมาในบริเวณน้ำเชี่ยวมากเจ้าหน้าที่เตือนว่าอย่าขับมาอย่าขับมากระแสน้ำไหลเชี่ยวแต่ไม่ฟังจนกระทั่งเกิดเหตุแบบนี้

เขาบอกว่าก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือชีวิตนะคะ
จนกระทั่งขึ้นมาในพื้นที่ปลอดภัย
อย่างไรก็ตามรถอีแตนนั้นก็พลิกคว่ำไป
ส่วนคนขับแล้วก็คนนั่งมาด้วยกันทั้งสองคน
ก็ปลอดภัยนะคะไม่ถูกน้ำพัดจม
โชคดีที่คนขับเองก็เกาะอยู่บนเสาไฟ

เหตุเกิดที่บริเวณเส้นรอบเมืองฝั่งเทศบาลเมืองหนองบัวลำพูนะคะ
จุดนี้มีน้ำสูงถึงหนึ่งเมตร
แถมยังกระแสน้ำเนี่ยอันตรายแล้วก็ไหลเชี่ยวอีกด้วย
จนต้องมีการปักป้ายเตือนนะคะ
ไม่ให้ใครเข้ามาในพื้นที่จุดนี้
ต้องบอกว่าโชคดีเพราะว่ามีกู้ภัยอยู่บริเวณดังกล่าวด้วย
อย่างไรก็ตามนะคะภายหลังจากที่เกิดเรื่องราวนี้มาเช้า

ยังต้องติดตามในเรื่องของการปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ด้วย
นอกจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หนองบัวลำพูเมื่อสักครู่แล้วนะคะ
ทั่วประเทศตอนนี้ค่ะทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
รายงานสถานการณ์น้ำบริเวณน้ำท่วมและก็น้ำป่าไหลหลาก
ในพื้นที่ สามสิบ จังหวัดจำนวนกว่า สองพันหกสิบ หมู่บ้าน
ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือนนะคะ
แล้วก็ในพื้นที่ห้าจังหวัดที่เป็นลุ่มต่ำ
ต้องมีการเฝ้าระวังปริมาณน้ำล้นตลิ่งได้แก่
ในส่วนของอยุธยาอ่างทองปทุมธานีสิงห์บุรีชัยนาทนะคะ
ซึ่งปภก็ต้องมีการเร่งสำรวจความเสียหาย
เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนต่อไป
ส่วนกรุงเทพมหานครค่ะเร่งป้องกันในส่วนของการระบายน้ำ
เพราะว่าเตรียมรับมือน้ำเหนือน้ำทะเลหนุน
โดยเฉพาะบริเวณจุดองค์การสะพานปลา
กรุงเทพมหานครก็ต้องมีการเลี่ยง
แล้วก็เตรียมรับมือในเรื่องของน้ำเอ่อล้นนะคะ
โดยเฉพาะย่านเจริญกรุงค่ะเป็นจุดเฝ้าระวังความเสี่ยง
เนื่องจากน้ำเจ้าพระยาจะเพิ่มสูงขึ้น
ประกอบกับมีน้ำเหนือที่ไหลลงมาสมทบอีกด้วยค่ะ

คุณผู้ชมไปโลกร้องกันต่อที่ต่างประเทศ
เนื่องจากคลื่นความร้อนปกคลุมทางด้านของยุโรป
เผชิญกับภัยแล้งอย่างหนักตามภาพที่เห็นอยู่เลยนะคะ
นี่คือภาวะแห้งแรงของฮังการีที่ถือว่ารุนแรงมาก
กำลังเผชิญอยู่แล้วก็ส่งผลให้ทะเลสาบเวเลนนะคะ
ที่มีระดับน้ำต่ำสุดในประวัติการ
ทำให้สิ่งมีชีวิตและก็สัตว์ต่างๆต้องหาแหล่งน้ำเพื่อความอยู่รอดค่ะ
เจ้าหน้าที่ฮังการีได้บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้คุณภาพน้ำลดลงมาก
ถึงขนาดที่มีการสั่งห้ามลงเล่นน้ำในพื้นที่บางส่วนของทะเลสาบ
เช่นเดียวกับแม่น้ำดานูบนะคะซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในยุโรป
ก็กำลังเผชิญกับภัยแล้งอย่างหนักเช่นกัน
สภาพอากาศที่ถือว่าร้อนจัดในรอบ สาม สัปดาห์ ระดับน้ำลดลงถึง หนึ่งจุดห้า เมตร
ในพื้นที่รอบกรุงบูดาเปสต์นะคะ
ขณะที่ทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของฮังการี
ก็ได้บอกว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนี้
เราต้องมีการเตรียมความพร้อมพร้อมกับสถานการณ์ในลักษณะแบบนี้เสมอ
ที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ่อยกว่าเดิม
และต้องเร่งจัดการในเรื่องของการเกษตรและก็พื้นที่ต่างๆอีกด้วย
ส่วนคลื่นความร้อนนะคะส่งผลกระทบต่อการแจกจ่ายน้ำ

ทั้งนี้ปริมาณน้ำดื่มที่สกัดได้จากชั้นหินอุ้มน้ำนั้น
จะมากหรือว่าน้อย อาจจะดูได้จากระดับน้ำในแม่น้ำ
เพราะเมื่อระดับน้ำลดลงค่ะปริมาณน้ำที่จะสกัดได้

หากปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นระบบการจ่ายน้ำประปาอาจจะมีปัญหา
ส่งผลให้แรงดันน้ำอาจจะลดลงได้
หรืออาจจะทำให้เกิดภาวะขาดแคลนน้ำชั่วคราว
ในพื้นที่ขนาดใหญ่อีกด้วยค่ะ

แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆในเรื่องภัยพิบัติภัยธรรมชาติ
เพื่อความปลอดภัยในทุกพื้นที่ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ